คุณผู้ชมพูดถึงความหล่อนี่จะพามาดูผู้ชายในเครื่องแบบ
อยากจะบอกว่าเครื่องแบบตัวนี้มันฮอตฮิตมากเลยนะคะ
น่าจะพาไปดูสักท่านหนึ่งอะ เอามาไม่ใช่ไม่ใช่ดูดารานักแสดงเรานี่แหละพี่เวีย จะรวบรวมให้ดูกันนะคะว่าเป็นนักแสดงที่แบบพอเขามาสวมชุดในเครื่องแบบ
ประเดิมกับพี่เวียสุโกลวัฒน์เพราะอะไรรู้ไหมคะ
คือเมื่อสองวันก่อนเนี่ยภาพนี้คนแชร์เยอะมาก
เพราะว่าหุ่นพี่เวียเขาเนี๊ยบมากเขาหล่อมาก

ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเขาอยู่ทัพไหนเหล่าไหนแต่ที่แน่เนี่ยเหล่ารักค่ะ

คุณผู้ชมค่ะนอกจากพี่เวียเนี่ยฮอตไม่แพ้กันเลยนะครับ
เพราะว่าจากการสวมบทบาทสารวัตรของคนคนนี้
ก็เลยทำให้เรตติ้งของเรื่องสารวัตรใหญ่เนี่ย
ครองแชมป์อันดับหนึ่งมาแล้วด้วยนะฮะหนุ่มนาคมเอสกันตะพงค่ะ
คือถ้าไม่บอกเนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าคุณพี่เขาเป็นแค่นักแสดง
ไม่ได้ว่าเออเป็นเจ้าหน้าที่จริงเหมือนมากเนียนมากจริงนะคะ
หลายคนเห็นบอกว่าถ้ามาเป็นสารวัตรในชีวิตจริงก็ไม่ติดนะคะ
จากหนุ่มคมเข้มมาดูกันที่หนุ่มหล่อตีคนนี้กันบ้าง
เจมมาจ้าด้วยลุคที่เขาแบบดูคุณชายหล่อสะอาดมาสคุณหนู
พอมาทำอะไรที่มันดูตรงกันข้ามนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ในบทของนักบินในละครเรื่องชุดสุภาพบุรุษจุธาเทพ
ตอนคุณชายรณพีจำได้ใช่ไหมสลัดลุคละมุนสวมชุดนักบินเท่
โหได้ใจแฟนคลับไปเต็มเลยนะคะ
ที่สำคัญคือเจมมาเขาสัดส่วนเป๊ะนะแผงกงแผงอกเขาก็มี
และมาพร้อมกับส่วนสูงร้อยแปดสิบ
ห้า เซนเหมือนพี่เวียเลย
ใช่นะคะคุณผู้ชมข้ามฝากมาดูฝ่ายหญิงกันบ้างค่ะ
นักแสดงไทยของเรานะคะพอสวมชุดเป็นหน่วยราชการ
โอ้โหก็เท่สมาร์ทไม่แพ้กันค่ะ
คนแรกนะคะคุณแพนเค้กเขมมะนิดนะคะกับบทบาท
ตำรวจสืบคดีจากซีรีส์สุดฮอตวอยซ์นี่ไง

มากนะคะโอ้โหดูแล้วก็หลายคนก็อินอย่างที่น้องพลอยเป็นนะคะ
หลายคนอินเพราะว่าชีวิตจริงเขามีแฟนเป็นแบบ
เขามี เขามี เทรนด์ส่วน อะไรอย่างนี้หรือ เปล่า
อาจจะได้อินเนอร์มาจากกองสอบสวนจากแบบว่าพี่หมีนะคุณผู้ชม
ดุดันนะคะแล้วก็แพนเค้กเขาสูงนะคะ
ไทยซุปเปอร์โมเดลนะคะคุณผู้ชมก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตร

ส่วนใครนะคะออกมาจากสายตำรวจสายทหารกันหน่อย
มาดูกันที่สายแอร์โฮสเตจกันบ้าง
ว่าเป็นอาชีพที่สาวฝ่ายฝันกันนะฮะ
ฉันนึกออกอยู่สองสาวตอนนี้คนแรกเลย
แอร์โฮสเตจสาวสุดสตรองพลอยเชอร์มาน

แต่ว่าบทบาทของพลอยก็ยังตราตรึงอยู่มาก
เป็นแอร์สาวที่สุดสะพรึงคนอะไรนั่งอยู่กับศพได้ตั้งนาน
อันนี้ในภาพยนตร์นะคุณผู้ชมนะเออ
ส่วนอีกคนยกให้เลยหลายคนจำได้
แล้วก็บอกว่าสาแก่ใจเหลือเกินกับบทบาทนี้นะฮะ
ชมพู่อารยากับบทหญิงสาวแห่งความทะเยอทยา

จากละครสุดฮิตดอกส้มสีทอง
มัดใจคนดูตีบทแตกกระจุยจนกลับมาดังเปรี้ยงปร่างอีกครั้งค่ะ
แล้วหลายคนก็ติดภาพแอร์สาวสุดเฟียส
ความมั่นความเก๋ของแม่ชมไปเลยล่ะจ้า

อีกหนึ่งคนที่ก็ตีบทแตกไม่แพ้กันค่ะ
ปิดท้ายไปกับบทบาทแม่พิมพ์ของชาติ

ให้ทายว่าใครฮอตเข้าตาสุดสำหรับ

ซึ่งได้ทั้งความฮาแล้วก็ความม่วน
ทรงผมเอ่ยบุคลิกเอ่ย

ครูเขามาทันเคารพทงชาติป่ะคะเนี่ยกว่า

มันก็ยังไม่เป๊ะสักเท่าไหร่เนี่ย

เวอร์ชันนักศึกษาสาวสุดเปรี้ยว

ตี

ฮอตถึงขั้นที่มีหนุ่มมารุมแย่ง

อุ๊ย ลืมไปค่ะ
นี่ มึงพาเจ๊แต๋วไปซื้อตุ๊กตาส้นตีนเลยกูเนี่ยฮะ

อันนี้ก็เปลี่ยนได้นะคะพี่

เฮ้ ย เป็นไง อาแพน เค้ ก

หลายคนจดจำได้นะคุณผู้ชมนะ
ในความน่ารักตะมุตมิของพี่โกติด้วย
อันนี้คือทั้งหมดยูนิฟอร์มมาหมดเลยนะ
ทั้งคุณครูนักเรียนทหงทหารมาหมด

แต่ว่าคุณแพนเค้กนี่เซอร์ไพรส์มากนะคะ